มาดูราคาของตุ๊กตาลูกเทพปัจจุบันนี้กันบ้างนะครับ
สนนราคามีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่น

คนไทยอาจจะไม่ค่อยสู้ราคาหลักแสน
สำหรับการซื้อตุ๊กตาหรือว่าเช่าบูชาตุ๊กตาลูกเทพ

และปัจจุบันนี้มีสำนักศัยศาสตร์บางแห่ง
ก็นำมวลสารกระดูกของคนตายเนี่ยบรรจุเข้าไปในตุ๊กตาลูกเทพ

ซึ่งคนจีนนั้นยินดีจะควักเงินจ่าย
ในการเช่าบูชาตุ๊กตาลูกเทพแบบนี้นะครับ

ในการตรวจเข้มงวดตุ๊กตาลูกเทพ

ที่ปรึกษา สัญญบัตรสิบในฐานะโฆษก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา

เปิดเผยถึงกระแสตุ๊กตาลูกเทพตอนนี้นะครับ
ว่าหลังจากมีข่าวเรื่องการตรวจค้นยาบ้า

หรือกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

เนื่องจากปกติมีการตรวจค้นที่เข้มงวดอยู่แล้ว
ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเพิ่มเป็นพิเศษ
ที่ผ่านมามีการพูดคุยกับพลตำรวจเอก
จากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ก็มีการแสดงความเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนตุ๊กตาลูกเทพที่นำเข้าประเทศถ้าต
ส่วนกรณีที่มีพระดังหลายวัดทำการปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพ ส่วนตัวนะครับคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของพระสงฆ์บางรูป
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพระผู้ใหญ่ที่ต้องว่ากล่าวตักเตือนกันครับ
และสำหรับกระแสตุ๊กตาลูกเทพที่กำลังเกิดขึ้นในครั้งนี้
จากแหล่งข่าวตำรวจภูธรภาคห้านะครับระบุว่า
ขณะนี้มีเจ้าสำนักไสยศาสตร์หลายแห่ง ในพื้นที่ภาคกลางและใกล้เคียงนี่แหละครับ
เริ่มทำตุ๊กตาลูกเทพแบบใหม่บรรจุมวลสารจำพวกกระดูกคนตายลงไปในตุ๊กตา
โดยอ้างว่าเพื่อเพิ่มความขลัง เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้ที่ครอบครอง
โดยตั้งราคาขายกันตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสนบาทนะครับ โดยจะบรรจุผงกระดูกใส่ขวดเล็ก
ซุกเอาไว้ในตุ๊กตาเป็นที่นิยมมากในกลุ่มชาวจีนและไต้หวัน
มียอดสั่งจองจำนวนมากครับ ล่าสุดตำรวจนั้นกำลังจับตาเจ้าสำนักเหล่านี้อย่างใกล้ชิดนะครับ